มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

เอาละครับคุณผู้ชมครับของดีทีเด็ดวันนี้นะฮะ
ไม่ใช่เรื่องของการขอหวยหรือโชคลาภแต่อย่างใดนะครับ

เพราะถ้าคุณเลิกได้เรื่องดีเนี่ยจะเกิดขึ้นกับตัวคุณเองนะครับ
ได้โชคเนี่ยเป็นร้อยเท่ามากกว่าอีก จริง เรื่องที่เรานำมาเสนอเนี่ยเป็นเรื่องของสุด

ครับ ซึ่งท่านเนี่ยนะฮะใช้สมุนไพรช่วยบำบัดผู้ติดยาเสพติด
และผู้ที่ต้องการเลิกเล่าเลิกบุหรี่ให้หายขาด

เราไปมูกันที่วัดทุ่งไซขยูงจังหวัดสุรินทร์กันฮะ

พระพุทธศาสนา มุ่งเน้นความสำคัญในเรื่องการสร้างสันติสุข
ที่เกิดจากภายในของแต่ละบุคคล
เพราะเมื่อบุคคลมีสุขสมหวังไม่ป่วยไม่ไข้
ย่อมส่งผลโดยรวมให้สังคมมีความสุขด้วยเช่นกัน
ยิ่งในเรื่องสิ่งเสพติดต่างๆนานาด้วยแล้ว
หากละเลิกได้โดยเร็ววัน ต้องเป็นเรื่องดีอย่างแน่นอน
ด้วยบทบาทผู้ประพฤติดี ประพฤติชอบ
ไม่ว่าจะเป็นทางด้านจิตใจหรือทางด้านของการลงมือช่วย
รักษาเยียวยา โดยความรู้ที่สะสมมา

ธรรม เจ้าอาวาสวัดทุ่งไทรขยูง
อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์

กับพระภิกษุสงฆ์ใช้รากไม้เพียงสามราก
บำบัดผู้ติดยาเสพติดครับ
ก็จะออกฤทธิ์หรือยังไงเข้าห้องน้ำยังไม่ออกเลยเนี่ย
เราก็มั่นใจนะเรียกว่าเต็มร้อยอะ

ทุกวันนี้มันคนดื่มเหล้ากันรู้สึกมันเยอะเหลือเกิน
ไม่ว่าผู้เด็กหรือผู้ใหญ่ผู้หญิงหรือผู้ชา

เหล้าเนี่ยมีชื่อเรียกกันเล่นๆอีกอย่างหนึ่งว่า

นอกจากจะเปลี่ยนเป็นเป็นคนละคนแล้ว
ต้องสามารถเปลี่ยนชีวิต
คนดื่มให้กลายเป็นคน

เท่านั้นแหละฉะนั้น จึงวิธีการก็คือคนที่ไม่สามารถที่จะเลือกได้ตนเองได้
เพราะอะไรเพราะมันอยาก

มีเบอร์หนึ่งเบอร์สองแล้วก็เบอร์สาม
เบอร์หนึ่งก็เรียกว่าพญาภัย
เบอร์สองเนี่ย ซื้อพญารากเดียว
เบอร์สามนี่ รอดทนง
ดังนั้นจึงว่ายาสามล่านี่
สามารถที่จะสงเคราะห์ญาติโยมได้

ซึ่งหากใครก็ตามที่อยากเลิกดื่มเหล้า

สามารถมาที่วัดทุ่งไทรขยุง

จริง โดยตั้งศูนย์สง
เคราะห์ผู้ที่ต้องการเลิกสุราและยาเสพติด

อบรมเกี่ยวกับผลของการติดยาเสพติด และมีการปฏิญาณเลิกยา
จากนั้นผู้บำบัดจะต้องดื่มน้ำยาสมุนไพรสามรากเพื่อล้างพิษสารเสพติดออกจากร่างกาย
เมื่อผู้บำบัดดื่มเข้าไปแล้ว จะอาเจียนสารเสพติดที่ตกค้างอยู่ในร่างกายออกมา
มากน้อยขึ้นอยู่กับผู้เสพนะครับ
ในการบำบัดแต่ละครั้งใช้เวลาไม่เกิน สี่สิบห้า นาที ก่อนจะกลับบ้านตามปกติครับ
ผมก็ได้มาอำนวยความสะดวกให้กับ ท่านแล้วก็ให้กับผู้ที่มาเลิกสุรายาเสพติด
กับหลวงพ่อพระครูประภัสรธรรม ท่านก็เป็นผู้สงเคราะห์
อยากเลิกสุรายาเสพติดกลับมาตั้งแต่ปีพศ
ตามที่ผมคำถามก็ครอบครัวก็มีความสุข ลูกเมียก็ไม่ทะเลาะกัน
ส่วนมากก็จะอ้วกเกือบทุกคนแหละครับ ถ้าได้กินไปแล้วก็จะเห็นพวกยาเสพติด
พวกเหล้าพวกบุหรี่อย่างนี้คือคือมันจะไม่อยากครับมันเห็นแล้วมันจะอ้วกมันจะไม่ไม่อยากรับประทาน
กลับไปเนี่ย ก็คงจะแนะนำแบบลูกหลานหรือญาติเราอะเนาะว่าให้มาเลิก
ถ้าเรามั่นใจตัวเราเราก็ไม่ต้องกลัวค่ะ
เพราะว่าถ้าเรามั่นใจว่าเราเราเลิกได้จริงๆอะเราต้องไม่ผิดคำสาบานอยู่แล้วใช่ไหม อันสุราเมลัยใครเสพติด พาชีวิตมืดมนจนฉิบหายหนึ่งสินทรัพย์ตอนนั้นพันวอดวายสองอาจตายเมื่อท
ความเมา สามวายุสั้นเพราะโรคาพยาธิ สี่คนตำหนินินทาพาอาบเฉา ห้าหน้าด้านหนักหนาเวลาเมา หกโง่เขลาปัญ
มันมีงานวิจัยที่มันออกมาแล้ว
เขาก็บอกว่ามันสามารถที่จะมีผลในเรื่องของต้านพิษได้
เพราะว่าเนื่องจากมันไปจับกับพวกโปรตีนอย่างนี้เหมือนกัน
มันก็ยังเป็นยา ต้านมาลาเรียมันปกติในยาไทยเขาใช้แก้ไข้
นั้นจริงๆสามตัวเนี่ย คือวิธีการ พอรับประทานเข้าไปแล้วเนี่ย
มันทำให้เกิดการอาเจียนเข้าไปอีก
เพราะฉะนั้นคนที่เสพยาแล้วก็มากินในพวกนี้

เพราะตอนหลังเนี่ยถ้าสมมติกินเข้าไปแล้วเนี่

ที่มันเกี่ยวกับการตกตะกอนแบบเนี้ย

มันมีการเก็บมาเนี่ยสี่สิบกว่าคนที่แถวอีสาน
ใช้แล้วก็มีคนไข้อยู่

การที่มีพระเนี่ยพระจะให้ถือสัจจะ
เพราะฉะนั้นสัจจะนี่เป็นเรื่องสำคัญ

ไม่ว่าสมุนไพรจะมีสรรพคุณอย่างไรก็ตาม
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความมั่นคงด้านจิตใจ
ของผู้ที่ต้องการจะเลิก
และคนในครอบครัวของเขา
ที่คอยให้กำลังใจให้การสนับสนุนครับ

ต้องยึดมั่นในคำปฏิญาณที่ให้ไว้อย่างแน่วแน่
อย่างน้อยที่สุดก็เพื่อความสุขของตัวเรานั่นเองครับ
อนุโมทนาสาธุนะครับกับพระคุณเจ้านะครับ
ที่ได้ใช้วิชาความรู้ที่ท่านมีเนี่ย
ช่วยเหลือญาติโยมนะครับให้เลิกสิ่งเหล่านั้นได้นะครับ
จริงถ้าสมมุติคุณเลิกสิ่งเหล่านั้นได้เนี่ย อืม

แต่ช่วงหน้าเราจะไปสถานที่ดีอีกหนึ่งแห่งครับ
ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชน
ชาวบ้านชาวเรือย่านอ่างศิลาครับ
ในช่วงมูไนท์ทำบุญช่วงหน้าครับ